ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามค้นหากล่องดำนะครับ

ที่ทำให้เครื่องบินสายการบินอียิปต์
พร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือ หกสิบหก คนตก
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็กำลังส่งผลกระทบ
ขณะที่สื่อต่างชาติต่างนำเสนอเรื่องราว
ของชายผู้โชคดีที่ตัดสินใจเปลี่ยนเที่ยวบินกระทันหัน
ทำให้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งชายผู้โชคดีคนนี้ก็ชื่อนายอัมลอฟฟี่
ตัดสินใจเปลี่ยนเที่ยวบินกระทันหันโดยเขาเชื่อว่า
พระเจ้าคงดนใจให้เขาเปลี่ยนใจ
เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไป
พร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อญาติผู้โดยสารทุกคน
ที่คงหัวใจสลายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่โบสถ์ในกรุงไคโรในวันนี้
ก็ยังคงเต็มไปด้วยญาติและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
จากเหตุเครื่องบินตกที่ทยอยเข้าร่วมพิธีศพ

โดยวันนี้จะมีการจัดงานให้กับผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคน
คือนายเมฮัทธานีอุสและนายวากีมอริส
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
นายเยฮียาราเชรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวของอียิปต์
แสดงความกังวลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะส่งผลกระทบ
อย่างหนักต่อการท่องเที่ยวและทุกฝ่ายต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่า
เพื่อกรอบกู้สถานการณ์สร้างภาพลักษณ์ใหม่
พร้อมกับเรียกความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวคืนมา
ยังเกิดจากปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมด้วย
การท่องเที่ยวของอียิปต์นั้นนับเป็นตัวแปรสำคัญของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ
สร้างรายได้มหาศาลโดยในปี สองพันห้าร้อย
มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปอียิปต์มากกว่า สิบสี่ ล้านเจ็ดแสนคน
แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาหลังจากผู้นำเผด็จการ

เศรษฐกิจของอียิปต์ก็ตกต่ำลงเรื่อยมา
ขณะที่นักท่องเที่ยวในปีนั้นลดเหลือ เก้า ล้านแปดแสนคน
ส่วนไตรมาสแรกของปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงถึงร้อยละ

จากเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารของรัสเซียตก
ในพื้นที่หุบเขาของข้าวสมุทรไซนาย
หลังจากถูกกลุ่มไอซิสรอบวางระเบิดไว้บนเครื่อง
ตามมาด้วยเหตุการณ์จี้เครื่องบินโดยชายคนหนึ่ง

ไปลงจอดที่ไซปรัสเมื่อเดือนมีนาคม
แม้เหตุการณ์นี้จะไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายก็ตาม
แถลงนะครับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบกล่องดำของเครื่องบิน
เชื่อว่าผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง หกสิบหก คนน่าจะเสียชีวิตแล้วทั้งหมดครับ